รีรำค่ะคุณผู้ชมแล้วก็พี่ก๊อฟเชื่อไหมคะเรื่องของตายแล้วฟื้น

คุณป้าท่านหนึ่งเหมือนกับไปงมหาหอย
เสร็จแล้วก็มีชาวบ้านแจ้งกู้ภัยบอกว่าเนี่ยโอ้โหพบว่าเป็นเหมือนจมน้ำเสียชีวิตลอยเป็นศพอยู่
แต่ปรากฏว่ากู้ภัยไปตรวจสอบดูพบร่างของผู้หญิงสูงวัยคนนี้จริงนะคะ
แต่เหมือนกับพอเหมือนกับไปดูใกล้ไปดูสักพักหนึ่ง
ปรากฏว่าฟื้นขึ้นมา อ้าว
อันนี้คือเป็นเรื่องที่แบบหลายคนถึงกับสะดุ้งกันเลยนะคะ
ตอนแรกคิดว่าเสียชีวิตแต่ท้ายที่สุดเหมือนกับกลายเป็นว่ารู้สึกตัว
ไม่ได้นอนแน่นิ่งแล้วก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา

คือไปเจอเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะคะอายุสักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี

ในลำห้วยของจราเข้มากในพื้นที่เมืองบุรีรำ ครับ
ใครไปเจอใครไปเห็นก็คิดว่าเอาเสียชีวิตแล้วแหละ
ก็นิ่งจังเลยอะเนอะ เออตายแล้วแหละหรืออะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้ใกล้กันคุณผู้ชมมองดูดีๆมันมีแกลลอนดัดแปลงเป็นภาชนะอยู่
เป็นภาชนะในนั้นมีหอยเต็มไปหมดเนี่ยค่ะ
เชื่อว่าเหมือนกับเธอน่าจะมางมหอยจนกระทั่งเป็นตะคิวแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตไหม
เจ้าหน้าที่ก็มีการใช้เชือกกั้นเอาไว้เพื่อรอแพทย์เวรมาตรวจสอบ
แต่ระหว่างที่รอแพทย์เวรมาตรวจสอบกู้ภัยก็อยู่แถวนั้นนะคะ
ใครจะไปคาดคิดว่าอยู่ดีมองไปเห็นร่างผู้หญิงคนเมื่อสักครู่กระดุกกระดิก
เหมือนกับเอ๊ะเหมือนรู้สึกตัวกู้ภัยก็แบบโอ๊ยผีหรือเปล่าผีหลอกไหม
ก็เลยสะกิดเพื่อน นี่นี่นี่นี่ นี่ค่ะ สุดท้ายลุกขึ้นมาพี่ก๊อฟ นั่นไง
อย่าบอกนะว่านั่นคือการนอนพักผ่อนหรือเปล่า
นอนแน่นิ่งไปลุกขึ้นมาสุดท้ายกู้ภัยหลายคนบอกโอ๊ยไม่ใช่ผีหลอกนะคะ
สะกิดกันดูแล้วก็มองดูดีสุดท้ายเหมือนกับเธอมีชีวิตขึ้นมา
แล้วก็ไม่ได้เสียชีวิตแต่อย่างไรเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
ถ่ายถ่ายวิดีโอ พี่พี่พี่ ใจเย็นนะใจเย็นเจ็ดเจ็ดเจ็ด สแกพงสดับแจ้งเหตุ ใจเย็นใจเย็น

พี่คนนี้เขาเป็นลมไม่สบายหรือจังหวะคือนอนพักแช่น้ำเย็นหรือยังไง
คือประเด็นเหมือนกับว่าเธอมีโรคประจำตัวด้วยบอกว่าเป็นโรคเบาหวาน
ก็พยายามสอบถามเหมือนกันแต่เธอยังตอบไม่ได้สักเท่าไหร่
เพราะว่าเธอฟื้นขึ้นมาแล้วก็มีอาการมึนงง

มึนงงใช่ค่ะพี่ก๊อฟแล้วเธอบอกว่าเธอมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวาน
แล้วประเด็นคือเหมือนกับรถที่เธอขับมาขี่มาเพื่อที่จะมางมหอย
ใต้เบาะรถมันมียาประจำโรคประจำโรคเบาหวานอยู่เป็นยาประจำตัวอยู่
ทราบชื่อแค่ว่านางสาวฝนวัยสี่สิบหกปี
แล้วประเด็นคือเหมือนมีร่องรอยบาดแผลเป็นรอยเลือดที่บริเวณใต้ตาขวา

กิ่งไม้ในหนองหรืออาจจะมีอาการวูบเป็นลมหรืออะไรไหม
แต่ที่แน่เหมือนกับเธออยู่ในน้ำเป็นเวลานานพอสมควรนะคะ

แต่ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมหลายท่านที่ดูชาวเน็ตที่อยู่ใน เฟซบุ๊ก
บอกว่าอาจจะมีอาการวูบไหมเป็นลมไหม
เหนื่อยหอบอากาศร้อนแช่อยู่ในน้ำ
หรือเป็นตะคริวหรืออะไรอย่างไรก็ตามแต่

อันนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพื่อที่จะหาสาเหตุว่าเธอทำอะไร

สุดท้ายทำไมถึงแบบนอนอยู่ในน้ำแบบนี้
แต่โชคดีที่จังหวะที่เขาอาจจะตอนเป็นลม

แล้วก็จังหวะที่หน้าเขาหงายพอดี
ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเป็นลมหมดสติแล้วคว่ำหน้าไปเนี่ย

ถ้าเกิดมีโรคประจำตัวก็ต้องระวังสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ